ส่วนเรื่องของประเด็นหญิงไก่ไล่เลี่ยงประเด็นกันซะหน่อย
สรุปมา สี่ห้า ประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อ
เรื่องของหมินเบื้องสูง

เรื่องของการหายตัวไปของอีกสองบุคคล

เรื่องของมีตำรวจเข้าไปผัวพันกับคดีหรือเปล่า
ยศร้อยตำรวจโทนะครับที่ทำให้คดีหญิงไก่รอด
หรือว่า ห้า นะฮะประเด็นที่หญิงไก่ตกลงแล้วมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
มีห้าประเด็นที่ต้องติดตามกันนะครับ ใช่ค่ะรวมถึงเรื่องของความมั่งมีด้วยค่ะ
ว่าสรุปแล้วรายได้ของหญิงไก่แท้จริงแล้ว
ก็คือมีรายได้จากการเปิดพื้นที่ใต้คอนโด
ให้ทำเป็นคาแคร์เท่านั้นนะคะ เรื่องนี้คุณผู้ชมไปตรวจสอบกันเลยค่ะ
โดยนายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ก็ได้เข้ามอบหลักฐานสำคัญนะคะเกี่ยวกับการหายตัวไปของบุคคลสองคนค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
ให้กับพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมกับระบุด้วยนะคะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ทางครอบครัวผู้เสียหายจะเข้าให้ข้อมูลตอน สิบเอ็ด โมงค่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับหญิงไก่เพิ่มเติม
โดยเฉพาะพฤติกรรมที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์นั่นเองนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่าสองคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นั่นก็คือคนขับรถกับเศรษฐินีที่

ประเด็นที่ต้องติดตามว่ามีบุคคลที่หายไปสองคน
เพราะว่าทนายสงการเมื่อวานออกมาเปิดเผย
ข้อมูลบุคคลสองคนที่เกี่ยวข้องกับนางมนตา

คนแรกก็คือนายสุนทรหรือว่าโก้ขันหินอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นพนักงานขับรถคนสนิทของนางมนตา
หายตัวไปเกือบห้าปีแล้วนะฮะตั้งแต่ปีห้าห้า

แล้วก็เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านของนางมนตาด้วยเลยนะ
ก่อนที่จะถูกคัดชื่อออกเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อย
ต่อมานายสุนทรโดนจับคดียาบ้า
ถูกตำรวจสืบสวนควบคุมตัวไปจากที่พักเมื่อปี ห้าห้า
แต่มีลูกจ้างลายหนึ่งให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
นางมนตานี่แหละเป็นคนคุมตัวนายสุนทรไป
ก่อนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แม้กระทั่งบุพการีเวลางานศพก็ไม่ได้มา
คือหมายถึงบุพการีของนายสุนทรเสียชีวิตก็ไม่มาร่วมงานศพ
รวมถึงบ้านที่อยู่ที่ลบบุรีก็ปล่อยให้ร้างไม่มีคนอยู่
บัตรประชาชนก็ขาดอายุมานานกว่า๑ปีแล้วด้วย
อันนี้ทางพี่ชายของนายสุนทรก็เคยเข้าให้ข้อมูล
แล้วก็แจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ

เกิดจากสามีเก่าของเศรษฐินีรายนี้
โดยนางมนตาไปกับแฟนนุ่มซึ่งเป็นตำรวจ
ติดต่อขอซื้อที่ดินแปดไร่เมื่อปีสี่หก

ก่อนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
เมื่อสอบถามญาติของนางมนตากลับได้คำตอบว่า
เมื่อญาติสอบถามนางมนตากลับได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหมคุณ

ส่วนที่ดินตกเป็นของนางมนตา
โดยใช้ชื่อนามสกุลเดิมคือวันธนีตั้งวิริยกุล
คดีนี้นะฮะหลานของผู้ตายผู้ที่หายไปอย่างลึกลับ
ประกอบอาชีพเป็นครูในอุดรธานีให้ข้อมูลไว้แล้วนะครับ

เชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาจริงกรณีที่เกิดขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้ติดใจสงสัยมานาน
กับการเสียชีวิตไปของเศรษฐีนีชาวอุดรธานี
เพราะฉะนั้นคนหายทั้งสองคนเดี๋ยววันจันทร์ สิบเอ็ด โมง

ใช่ทางหลานของเศรษฐินีที่ศูนย์หายไปเนี่ย

เข้าไปแล้วเหมือนจะแบบพูดคุยเรื่องของที่ดิน
แต่ปรากฏว่าก็มีแบบคนใส่เสื้อดำอะไรเนี่ยตามมาด้วย
แล้วก็จัดการไล่ญาติทุกคนออกจากบ้านไป
บอกว่าจะพูดคุยกับแค่เศรษฐินีลายนี้คนเดียว
ญาติคนอื่นก็กลัวก็ต้องออกจากบ้านไปก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
นี่การให้ข้อมูลของหลานสาวของเศรษฐินีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งพลตำรวจโทษธิติราชก็ได้กล่าวเพิ่มเติม
บอกว่าจากการติดตามดูพฤติกรรมของหญิงไก่เนี่ย

เชื่อว่าหญิงไก่มีอาการจิตไม่ปกติ
ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้

และจากการตรวจสอบเรื่องประวัติของการรักษา
ก็ไม่พบนะคะข้อมูลของการรักษาตัว
ไม่พบเรื่องของยาที่ใช้ในการรับประทานเพื่อระงับอาการ
โดยยอมรับค่ะว่าอาการจิตไม่ปกติของหญิงไก่เนี่ย
อาจจะถูกนำมาใช้ต่อสู้คดี
อกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังในช่วงสามสิบปี

รวมถึงจดทะเบียนหย่าเนี่ย หกถึงเจ็ด ครั้งในรอบ สามสิบ ปี

ยังไม่นับรวมความสัมพันธ์ที่ไม่มีการจดทะเบียนเพิ่มเติม
ใช่นะครับพลตำรวจโทษธิติราชบอกแบบนี้เลย
พฤติกรรมของนางมนตาเป็นการจับแพะชนแกะ
อ้างตัวละครที่มีอยู่จริงบ้างไม่มีอยู่จริงบ้าง
แล้วก็นำมาสร้างเป็นเรื่องทำให้ผู้คนเข้าใจผิด
ก็กระแสข่าวรอบตัวว่านางมนตาแวดล้อมไปด้วยตำรวจหลายระดับ
ตรงนี้พลตำรวจโทษธิติราชบอกไม่ต้องกังวล
ทั้งหมดมีข้อมูลอยู่แล้วรอให้บชนพิสูจน์นะครับ
ส่วนทางด้านเรื่องหนังสือเดินทางนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการ
กองปราบก็ได้เปิดเผยผลการตรวจค้นห้องพัก

บอกว่าพบหนังสือเดินทาง สิบเก้า เล่ม
เป็นของหญิงไก่และครอบครัว สิบหก เล่ม

เป็นของนางสาวจันทนาคดคงชัยหรือว่าหนูนา

แต่ยังไม่พบนะคะว่าเคยเดินทางออกนอกประเทศ

สมุดบัญชีเจ็ดเล่มของหญิงไก่และลูกชาย
ซึ่งรายได้ของหญิงไก่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็พบว่าได้มาจากการเช่าที่เปิดร้านคาแคร์ใต้คอนโดนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการตรวจสอบกัน
ส่วนคดีพยายามค้ามนุษย์ ก็จากการสอบปากคำในกรณีของนางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อยเนี่ย
มีความชัดเจนว่าหญิงไก่ได้ชักชวนน้องก้อยให้ไปทำงานที่ฮ่องกงจริง
ซึ่งอ้างว่าจะมีรายได้ สอง ล้านถึง ห้า ล้านบาทต่อครั้งเมื่อเดินทางกลับมา
แต่ถ้าไม่ไปจะถูกข่มขู่ดำเนินคดี
ซึ่งพฤติการแบบนี้เข้าข่ายพยายามค้ามนุษย์
เนื่องจากทำความผิดแล้วก็คือมีการชวนแล้ว
แต่ความผิดนั้นไม่สำเร็จค่ะ
ก็ต่อกันที่เรื่องของค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
ตอนนี้ทางพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรนะครับ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
สั่งให้ตำรวจนครบานลงพื้นที่ไปที่แม่ห้องศรนะครับ
ไปที่อำเภอแม่เสรียงแล้วก็อำเภอแม่ลาน้อยนะครับ
ไปดูซิว่าเอ๊ะมีหญิงสาวที่นั่นถูกหญิงไก่เนี่ย

แล้วก็เมื่อวานนี้ทางด้านของภูมิกับการสอบสวน
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
คือพันธ์ตำรวจเอกแบงค์บ้วนสน
พร้อมคณะทำงานลงพื้นที่ไปเลยครับ
ที่อำเภอแม่เสรียงและอำเภอแม่ลาน้อย

โดยเข้าพบกับนายบุญยฤทธินิปวนิช
หลัดอำเภอแม่เสรียงในฐานะประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
แล้วก็พบนายศรีสุวรรณสรศักดิ์
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดแม่ห้องศร
เพื่อตรวจสอบและก็รับทราบข้อเท็จจริง
พฤติการการเข้าไปหาเด็กและนำไปทำงานด้วย
ของนางมนตายกรัตนาการหรือว่าหญิงไก่
และสอบถามข้อเท็จจริงด้านผู้เสียหายที่อยู่ในพื้นที่
โดยประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่า
มีเด็กหกคนที่ไปทำงานกับนางมนตาเป็นชาวเขาเผ่ากะเหลี่ยง
บางคนมีอายุเพียงแค่ สิบสี่ถึงสิบหก ปีเท่านั้น
และมีพฤติการของการหลอกเด็กว่าจะอุปการะส่งเสียให้ได้เล่าเรียน
แลกกับการทำงานบ้านเพียงเล็กน้อยแต่ปรากฏว่าไม่มีการส่งเสียให้เรียน
โดยเฉพาะการกล่าวอ้างว่าเป็นคุณหญิง
รวมถึงพฤติกรรมที่หลอกให้สร้อยคอทองคำแก่เด็ก
เพื่อจูงใจให้เด็กยอมรับเงื่อนไขติดตามไปอยู่ที่กรุงเทพด้วย
แล้วก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานที่สำคัญต่าง
กองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อส่งเรื่องให้ส่วนกลางพิจารณารับเป็นคดีเพื่อจะเอาผิดกับหญิงไก่ต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีของการค้ามนุษย์นะครับ
ที่แม่เสรียงแม่ห้องศรก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพื่อรับเป็นคดีพิเศษนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับอีกหนึ่งประเด็นที่ทนายสงการได้ออกมาเปิดเผย
คือประเด็นของคดีนะครับที่ส่วนใหญ่จะแจ้งความไว้ที่สนมักกษัน
ปรากฏว่า ประเด็นนี้นะครับทนายสงกรานต์บอกเอ๊ะมีตำรวจเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่า
เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโทนะครับที่จะดูแลคดีของหญิงไก่โดยตลอดนะครับ
แล้วก็ทำคดีให้กับหญิงไก่โดยตลอดนะฮะเป็นร้อยตำรวจโทสนประชาชื่นนะครับ
ว่าอาจจะมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับหญิงไก่นั้น ทางด้านของพลตำรวจโทธิติราชก็บอกว่าจะต้องดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน
ยังตอบไม่ได้ว่าร้อยตำรวจโทคนดังกล่าวจะตกเป็นผู้ต้องหาหรือไม่โดยต้องเรียกมาสอบปากคำนะครับ
เนื่องจากบางครั้งหญิงไก่ก็อย่างที่บอกไปว่ามีพฤติกรรมสร้างตัวละครขึ้นมา แต่ทนายสงกรานต์บอกแบบนี้บอกว่าเอ๊ะร้อยตำรวจโทคนนี้มีส่วนเกี่ยวพันกับหญิงไก่อย่างใกล้ชิด
เพราะว่าได้รับมอบหมายในการจ่ายเงินเดือนให้กับแม่บ้านต่างๆ ได้รับมอบหมายให้คุมคาแคร์ นะที่หญิงไก่เปิดนะครับ ค่ะ
แล้วก็ได้รับมอบหมายอีกหลายสิ่งหลายอย่างเวลาที่หญิงไก่ไปไหนตามไปดูเรื่องคดีหรือว่าไป ทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี ร้อยตำรวจโทคนนี้ไปด้วยนะครับ ค่ะ
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายในการตรวจสอบนะครับ